ก็ล่าสุดได้ออกแถลงการเกี่ยวกับพายุไต้ฝุ่นโนรูนะคะ
กับสถานีอุตุนิยมวิทยาที่ตั้งอยู่ในจังหวัดต่าง
และถ้ามีความรุนแรงก็จะสั่งการให้ตรวจวัดสภาพอากาศและปริมาณฝนถี่ขึ้น
ในพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบนะคะ
จะได้ได้ข้อมูลช่วยในการประเมินสถานการณ์ให้แม่นยำมากขึ้นนะคะ
เนี่ยค่ะคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์นะคะ
มีการแถลงบอกว่าพายุไต้ฝุ่นโนรูที่ทะเลจีนใต้ตอนกลาง
กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ก็คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามนะคะ
กันยายนนะคะไต้ฝุ่นโนรูเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก
เคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง
ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ
และ ยี่สิบเก้า ก็จะอ่อนกำลังเป็นพายุโซนร้อนเข้าประเทศไทยในช่วงเช้ามืดนะคะ
เพราะฉะนั้นเราจะรับเต็มก็คือ ยี่สิบเก้า นะคะ
อ่อนกำลังเป็นโซนร้อนแล้วก็เข้าช่วงเช้ามืดนะคะ
ตรงนี้จะทำให้เกิดฝนตกในภาคเหนือตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง
รวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลด้วยนะคะ
ภาคตะวันออกภาคใต้ก็จะมีฝนหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่
ตั้งแต่ ยี่สิบแปด กันยาถึง หนึ่ง ตุลาคมนี้นะคะ
ซึ่งก็เตือนประชาชนให้ระมัดระวัง
สำหรับจังหวัดที่คาดว่าพายุโนรูจะเข้านะคะ
คุณผู้ชมลองดูว่าอยู่ในพื้นที่คุณผู้ชมหรือเปล่านะคะ
มุกดาหารค่ะ แล้วก็รอยต่อระหว่างอำนาจเจริญและอุบลราชธานีนะคะ
ซึ่งอิทธิพลโดยรวมเนี่ยก็จะทำให้อีสานตอนล่างเนี่ยค่ะจะมีฝนตกนะคะ
เพราะฉะนั้นเตรียมรับมือกันนะคะในพื้นที่ค่ะ
ก็ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมด้วยนะคะ
อันนี้ก็น่าเป็นห่วงค่ะเพราะว่าน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากก็อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ
จริงแล้วสถานการณ์อุทกภัยในอุบลราชธานีขณะนี้นะครับ

หลายหน่วยงานต้องให้ความช่วยเหลือกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ